คุณผู้ชมครับโครงการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
เพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนครับ
เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เอกชนนั้นทำขึ้นมา
เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับผู้บริโภคนั่นเองครับ
รวมทั้งทำให้เด็กนั้นมีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนด้วยครับ
ล่าสุดครับโรงเรียนที่ลำพูนนั้นเป็นโรงเรียนที่หกร้อยหกนะครับ
ที่ร่วมโครงการนี้ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

มอบให้กับโรงเรียนบ้านหนองปลาสวายอำเภอโฮ่งจังหวัดลำพูน

นำมาเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน
เด็กจะได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงไก่ในโรงเรือนแบบปิด
พวกเขาต้องดูแลไก่ด้วยตัวเองค่ะ เข้ามาเพื่ออยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยค่ะเผื่อข้างหน้าเราจะไป
ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ โดยคุณครูควบคุมอยู่ข้างหลังเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆทำเองเงี้ยค่ะ เด็กๆบอกว่า
การฝึกเลี้ยงไก่ไข่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้บทบาทการเป็นเกษตรกร
เพื่อเป็นอาชีพเสริมในอนาคต

มันสามารถที่จะแบบเป็นอาชีพเสริมอย่างนี้ครับ

เราก็สามารถที่จะเรียนรู้วิธีต่าง

แล้วก็การให้อาหารอะไรพวกนี้ครับ
การให้น้ำการดูความดันน้ำ
แล้วก็การทำความสะอาดต่างอย่างนี้ครับ

แล้วก็สามารถที่จะเป็นเอาไปเป็นอาชีพได้อย่างนี้ครับในอนาคต
ผลผลิตไข่ไก่ต่อเดือนจะอยู่ที่ราว เจ็ดพันห้าร้อย ฟอง
นำมาทำอาหารกลางวันให้เด็กแล้ว
ที่เหลือจะนำไปขายเป็นรายได้ให้กับโรงเรียน
โดยภาคเอกชนจะให้การสนับสนุนในช่วงแรก
เราสนับสนุนโรงเรือนนะฮะมูลค่า สามแสน บาท
สนับสนุนตัวแม่ไก่กับอาหารรุ่นแรกเนี่ย

ทั้งหมดห้าแสนบาทที่ให้เปล่าเลยนะฮะ

หลังจากแม่ไก่รุ่นแรกเลี้ยงจนออกไข่จนครบแล้วต้องเปลี่ยนแม่ไก่ใหม่
แล้วก็อันนั้นก็มีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอละ
และหลังจากนั้นทางโรงเรียนก็ช่วยตัวเอง
และที่ผ่านมาโรงเรียนก็นอกจากให้ไข่ไก่กับเด็กนักเรียนกับครูแล้ว

เงินที่ขายให้ชุมชนก็เอาเป็นเงินทุนหมุนเวียนมาซื้อแม่ไก่รุ่นใหม่
โรงเรียนบ้านหนองปลาสวายเป็นแห่งที่หก
ที่เข้าร่วมโครงการเลี้ยงไก่ไข่

ดำเนินมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเต็ม
เด็กๆในพื้นที่ห่างไกลได้รับประทานไข่ไก่สดๆ

หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟองต่อคนต่อปี
ส่วนผู้สูงวัยที่ฐานะยากจนถูกทอดทิ้ง

มอบเบี้ยอย่างชีพให้คนละ สองพัน บาท

และผ้าห่มคลายความหนาวเย็น